กับสี่นักกษัตริย์ที่เหลือเลยดี กว่านะ คะว่าในช่วงนี้ค่ะปีวอกการงานการเงินความรักเป็นยังไงบ้างคะพี่ หมอใช่ แล้ว อืม
โจ้ โดยภาพรวมเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับ
เพราะว่าจะเป็นปัญหาที่ส่วนใหญ่ปัญหาที่มีเนี่ยมันต่อเนื่องจากช่วงเดือนที่แล้วนี่เอง
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยมันก็จะค่อยๆคลี่คลายในระดับหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าในช่วงเดือนที่แล้วเนี่ยปีวอกเนี่ย
ทั้งอึดอัดหงุดหงิดจุกจิกวุ่นวายวุ่นเวอร์อะไรสารพัดเลยอะทุกอย่างรวม

ต่อไปเลยดีกว่าค่ะปีรกา
คนที่เกิดปีละกานะครับในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยก็ทำอะไรก็ตามเนี่ย
จะเจอปัญหาอุปสรรคสักนิดนึงเพราะเข้าสู่เขาเรียกว่าอยู่ในช่วงเดือนที่ไม่เกื้อหนุน

ทำอะไรก็ตามเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ดั่งใจก็ขอให้ใจเย็นอีกสักนิดนึง

และที่สำคัญเนี่ยก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ภายในเดือนสองเดือนนี้เนี่ยเอาเอาง่ายๆคือช่วงปีใหม่

เป็นช่วงที่คนปีละกาเนี่ยจะได้รับโบนัสจะได้รับอะไรดีขึ้นมา
เปรี้ยวไปกินหวานอีกนิดเดียว
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ใจเย็นนิดนึงนะครับ

คนที่เกิดปีจอนะครับในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยควรทำอะไรเรื่อยๆเอื่อยๆ
ไม่ต้องไปให้ความสำคัญหรือว่าความเขาเรียกว่าอะไร
อย่าไปเครียดหรือไปโฟกัสกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นชุดที่โฟกัสไปเนี่ยเราก็เหนื่อยเปล่า

นะครับก็เขาเรียกว่าทำได้ก็ทำไปทำไปเรื่อย
นะครับแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยขอแนะนำนิดนึงขอให้เก็บเงินเก็บทองนิดนึง
เพราะว่าเร็วนี้มีแนวโน้มที่จะใช้เงินเนี่ยไปใช้จ่ายกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง
คือพูดง่ายๆครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ย เราสังเกตดูจากเพื่อนฝูงเนี่ย
เราขอยืมเพื่อนก็ไม่มีทางได้ บางทีไปขอยืมคนนั้นคนนี้เราก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บด้วยตัวเราเองแล้วเพราะเงินก้อนนั้นจะมาช่วยเรา
วางแผนเรื่องการเงินดีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคนที่เกิดปีกุลนะครับปิดท้ายในสัปดาห์นี้นะครับ
ก็เป็นช่วงที่น่าอิจฉานะครับเพราะจะไปได้เรื่อยๆทั้งเรื่องการงานการเงินความรักนะฮะ
แล้วก็เขาเรียกว่าไหลลื่นปกติดีอยู่เลย
สรุปดวงเด่นประจำสัปดาห์นี้ได้แก่
ต่อไปเราจะถึงนี่แล้วจุดพีคไง
ประเด็นโหราแซ่บค่ะเพราะว่าประเด็นแซ่บของเราในวันนี้นะคะ
นั่นก็คือหนุ่มสาวนักกษัตริย์ไหน มีเกณฑ์ถังแตกเสียทรัพย์ใหญ่ด้วย
ปีใดที่เสียทรัพย์ใช่ไหมฮะเสียทรัพย์ใหญ่ทั้งแตก
ในสัปดาห์นี้ในช่วงนี้นะครับที่จะมีเกณฑ์ต้องเจอเนี่ย

เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าจะต้องมีรายจ่ายที่ไม่จำเป็น เกิดขึ้นตลอด นะฮะ
รวมทั้งเรื่องของคนที่รอบข้างเนี่ยจะมาทำให้เราเสียทรัพย์ด้วย
โดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะหนุ่มๆนะครับที่เกิดรอบ
พันห้าร้อยสามสิบสาม เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับจะไปเที่ยวกับแฟนจะพาแฟนไปเที่ยวก็ดูดูตังค์ในกระเป๋าด้วยนิดนึง
นึง อืม เนาะเอาก๋วยเตี๋ยวข้างทางก็พอ
และที่สำคัญก็จะมีคุณผู้หญิงด้วยนะครับรอบ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วก็รอบสอง
วิธีแก้เนี่ยโดยการที่ถ้าจะให้ดีนะครับก็เอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ย
สมมุติว่าแทนที่เราเรารู้ว่าเดือนนี้ช่วงอาทิตย์นี้ต้องเสียทรัพย์เยอะ

เป็นทั้งหมดของการอัปเดตดวงแล้วก็นี่เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วถ้าสาวๆคนไหนนะคะที่ฟังไม่ทัน

ช่วงหน้าเนี่ยเราจะพาไปฟิตแอนดเฟิร์ม
แต่ว่าการ fit and firm ครั้งนี้เชื่อว่าถูกใจสาวแน่นอน

มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะ

เอาเป็นว่าอดใจรอพบกันช่วงหน้าค่ะ